คุณผู้ชมคะในเบรกนี้ข่าวเที่ยงไทยรัฐมีคลิปคลิปหนึ่ง
มาให้คุณผู้ชมได้ดูแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ
ว่าดูก่อนด่าคือดูให้จบก่อนนะคะ
มันเป็นความวุ่นวายที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าเองนะคุณทัศนัย
แล้วเกิดขึ้นในโรงพยาบาลอีกแล้ว
ในห้องฉุกเฉินอีกแล้วอะอุ๊ยอีรุงตุงนังค่ะ
เก้าอี้ปลิว อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ย
คือเสียหายเลยเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เก้าอี้เอ่ยขวดน้ำเอ่ยแล้วเห็นไหม

ที่มันเห็นเป็นความวุ่นวายขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเขามาจากงานคอนเสิร์ตแล้วก็กรูเข้ามาทำร้ายคู่อริ

ญาติโยดเองตกใจหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ใช่แล้วนี่ต้องรีบพาทางคนเจ็บคนไข้ออกไปที่อื่นเลยนะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองก็อบพยพค่ะคุณผู้ชม

อ้าวตำรวจมาตายแล้ว
นี่ดิฉันบอกที่โรงพยาบาลไปหรือยัง ยัง

นี่คือโรงพยาบาลบัวใหญ่ที่นครราชศรีมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่เห็นมาจับจับแบบนี้

ว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุการณ์จริง
เขาซ้อมค่ะเขาซ้อมแผนควบคุมสถานการณ์ทะเลาะวิวาสป่วนห้องฉุกเฉิน

แล้วดูสินี่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นนักแสดงละครเวที
คือเล่นใหญ่รัชดาลัยมาก
ทุกคนแบบสมจริงสมจังกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
คือเขาร่วมมือกันกับตำรวจค่ะ
จัดแผนการซ้อมเอาไว้อย่างดี
นี่คนเสื้อส้มเนี่ยเตะเหล็กเอาเตะเหล็กเอาเจ็บไหมเนี่ย
เออคือเตะไม่โดนเนี่ยแหละค่ะ
แต่คนไข้เขาก็แตกตื่นนะ
บางคนก็วิ่งหนีไม่รู้ไงว่าซ้อมหรือว่าจริง
พอได้ยินเสียงอะไรอีลุงตุงนังเสียงคนกรีดร้องอย่างนี้

แต่คุณตำรวจไม่ค่อยอินเลยหน้านิ่งจังเลย

แต่เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์จริงแบบนี้
แต่ทางโรงพยาบาลบัวใหญ่เขาก็เตรียมพร้อมที่จะรับ